มาดูเรื่องที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนกันมาหน่อย

ทางกั้นรถไฟที่นครศรีธรรมราชที่หนึ่ง

และผิดพลาดแบบนี้มานานเป็นสิบสิบปีแล้ว
ตอนที่ควรจะกั้นก็ไม่กั้น
ตอนที่ควรจะปล่อยรถก็ไม่ปล่อย
ไปดูว่ามันผิดพลาดอย่างไรบ้าง

นี่จะทำให้คนเสียชีวิตได้
หรือว่าไข้วัวหายแล้วล้อมคอกนะฮะ

ตอนรถไฟมาก็เงียบเลย

และไม้กั้นเพิ่งจะลงมาแบบนี้

รถไฟก็เปิดหวูดเสียงดังเลย

ไม้กั้นมันเพิ่งจะลงมาแบบว่าทำงานได้เต็มที่อ้าวรถก็ติดกันต่อสิฮะ
คุณไม่ใช่แค่ไม้กั้นที่เพิ่งลงมาทำงานหลังจากรถไฟผ่านไปแล้วนะ
สัญญาณไฟเอ่ยแล้วก็สัญญาณเตือนที่เป็นเสียงก็เพิ่งมาดังอะค่ะ ตึ้งตึ้งนี่เห็นไหม
รถไฟมาไม้กั้นก็ไม่ทำงาน
พอรถไฟไปไม้กั้นก็เพิ่งจะทำงานเป็นแบบนี้เป็นประจำนะครับ
จนชาวบ้านที่ผ่านมาบริเวณสามแยกสาราหมอปานตำบลโพเสด็จอำเภอเมือง
จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นจุดที่ถนนตัดผ่านรางรถไฟ
ต้องร้องทุกข์ต้องร้องเรียนมายังทีมข่าวของเรา
บอกช่วยมาดูหน่อยแล้วเอาภาพนี้เอาคลิปนี้
สะท้อนให้ทางการรถไฟให้หน่อยนะครับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
เล่าให้ฟังว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านก็ไม่เข้าใจ
ผู้บริหารของการรถไฟโดยเฉพาะที่สถานีรถไฟ
จังหวัดนครศรีธรรมราชทำไมจึงปล่อยให้ปัญหาเนี่ย
เกิดขึ้นเป็นประจำ และมันเป็นแบบนี้มานานกว่า สิบ ปีแล้วนะคุณ โดยหลายครั้งที่รถไฟผ่าน แต่ระบบแผงกั้นไม่ทำงาน ทำให้รถที่ขับผ่านในจุดดังกล่าวเนี่ยโอ้เขาก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวไงคุณ เขาก็ขับรถขี่รถจักรยานยนต์หรือขับรถเก๋งเนี่ย ค่ะ
จะผ่านทางรถไฟพอดิบพอดีโอ้โหพอเหลียวขวาปุ๊บ
รถไฟมาตกใจแล่นรถแทบไม่ทันเลยนะครับ
แล้วก็ในทางตรงกันข้ามปรากฏว่าช่วงเวลาไม่มีรถไฟผ่าน
อยู่ไอ้ไม้กั้นมันก็ลงมาทำงานแบบนี้นะครับ
แล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขปัญหาใดเลย
ชาวบ้านตอนนี้ต้องเตือนกันเองต้องระมัดระวังกันเองนะครับ
ขณะที่รถไฟที่วิ่งผ่านในจุดดังกล่าวก็จะต้องชะลอความเร็ว
พร้อมกับเปิดหวูดเสียงดังเพื่อเป็นการส่งสัญญาณเตือนนะครับ
แต่ก็นี่แหละฮะยังมีผู้ใช้รถใช้ถนนที่ไม่ชินเส้นทางตรงนี้

แล้วถ้าเกิดว่าคนต่างถิ่นมาเนี่ยแล้วเขาจะทำยังไงอะ
ระมัดระวังตรงไหนรถไฟเองก็ต้องดู
อุปกรณ์เครื่องกั้นต่างก็จะต้องระวังแบบนี้เหรอคะ?
นะฮะชาวบ้านจึงเรียกจุดตรงนี้ว่าเป็นจุดเสี่ยงตายกลางเมืองนครศรีธรรมราชเลยนะครับ
และหากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่เข้ามาแก้ไข
สักวันต้องเกิดโศกนาฏกรรมไม่วันใดก็วันหนึ่งอย่างแน่นอน
ผมถึงบอกไปว่าเอ๊ะหรือว่าวัวหายแล้วค่อยล้อมคอกเนี่ยนะครับ

เชื่อว่าหน่วยงานน่าจะดูอยู่เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานน่าจะดูอยู่
รบกวนช่วยเข้าไปเร่งแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านที่เขาเจอมาเป็นสิบสิบปีด้วยนะคะ